เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับข่าวช็อกวงการบันเทิง
วงการบันเทิงสิ้นตำนานพระเอกตลอดกาล
วันนี้ค่ะวงการบันเทิงมีข่าวเศร้าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
เมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะด้วยวัย แปดสิบห้า ปี
วงการบันเทิงของเรานะคะได้สูญเสียบุคลากรทรงคุณค่าไปอย่างไม่มีวันกลับอีกท่านค่ะ
เช้าวันนี้อาแอดสมบัติเมธานีศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้า
จากไปอย่างสงบด้วยโรคชราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวก็ได้ไปพบนะคะว่าคุณอานั้นนอนหลับไปเฉยค่ะ
สำหรับอาแอดสมบัติเมธานีนั้นเป็นนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์ชาวไทย
ตลอด หก ทศวรรษในวงการบันเทิง อาแอดได้ฝากผลงานมาแล้วมากมายและยาวนานที่สุดค่ะ
โดยอาก็ได้แสดงเป็นพระเอกมากถึง หกร้อยสิบเจ็ด เรื่อง ได้ร่วมงานกับนางเอกชื่อดังมากมายค่ะ
แต่ที่ถูกยกให้เป็นพระนางคู่ขวัญระดับตำนานเห็นที่จะต้องยกให้กับอาเปี๊ยกอรัญญานะคะ
ที่แฟนหนังแล้วก็แฟนละครค่ะเรียกชื่อกันติดหูเลยว่าคู่ขวัญสมบัติอรัญญาค่ะ
โดยเฉพาะในปีช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คุณผู้ชมปีนี้ปีเดียวนะ
คุณอาเล่นหนังด้วยกันกับอาเปี๊ยกนี่นะคะไปจนถึงยี่สิบห้าเรื่องเลยทีเดียว

อาแอดเองก็ได้รับรางวัลมากมายนะไม่ว่าจะเป็นรางวัลตุ๊กตาทอง
รางวัลพระสุรัสวดีและรางวัลจากชมรมวิจารณ์บันเทิงค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดให้เป็นศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
จากไปของคุณอาค่ะนับว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงนะคะ
โดยตลอดทั้งวันค่ะก็มีคนบันเทิงพากันโพสต์ภาพ
และข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของอาแอดสมบัติกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็ต้องบอกนะคะว่าอาแอดยังคงดูสดใสแข็งแรงมากค่ะคุณผู้ชม
ไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะยังมีภาพของอาแอดนะคะ
ร้องเพลงเนื่องในงาน วันคล้ายวันเกิด ของตัวเองคุณผู้ชมนี่ดูสิสดใสท่าทางออกท่าออกทางลีลา ด้วยนะคะเนี่ย ภาพนี้ เนาะ ค่ะจริง
และเมื่อช่วงวันแม่ที่ผ่านมาคุณผู้ชม สิบสอง สิงหาคม
ทีมข่าวของเราก็ได้เจอกับอาแอดค่ะอาแอดเดินทางไปร่วมมอบรางวัลลูกกตัญญูที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยคุณผู้ชม
สีหน้าสีตาอาแอดสดใสนะคะยิ้มแย้มตลอดงานเลยค่ะ
และเมื่อเวลาวันนี้นะคะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ภรรยาและลูกค่ะก็ได้มีการพูดคุยกับผู้สื่อข่าว
ที่ไปรอติดตามข่าวที่บ้านของคุณอานะคะ
ตุ๊ภรรยาบอกว่าทุกคนในครอบครัว
พอทราบข่าวก็ทำใจได้ค่ะ
เพราะว่าคิดว่าการหลับไปเฉยของคุณอาเนี่ย
ถือว่าเป็นการจากไปที่มีบุญที่สุดแล้ว
ทุกคนเกิดมาก็ต้องตายค่ะถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ
ขณะเดียวกันที่คุณอาสรนันเพื่อนนักแสดงรุ่นน้องคนสนิทค่ะ
ก็ได้เดินทางมาสมทบที่บ้านนะคะ

ค่ะก็ทางด้านพี่ท็อปพี่ไทยนะคะได้เดินทางไปที่บ้าน
เพื่อร่วมเคลื่อนร่างอาแอดไปทำบำเพ็ญกุศลที่วัดนั่นเองค่ะ

สำหรับกำหนดการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
จะมีการจัดขึ้นในวันนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
และกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดวัน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ณ ศาลาพ่วงจินดา วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนกรุงเทพค่ะ
และจะมีการเก็บศพไว้บำเพ็ญกุศลเป็นเวลาหนึ่งร้อยวันค่ะ
บันเทิงไทยรัฐขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าผลงานต่างของอาแอดเนี่ยนะ
ยังคงอยู่ในใจของบรรดาแฟนตลอดไปนั่นเองค่ะ
ภาพที่เห็นล่าสุดก็เป็นการแบบเชิญวิญญาณนะ

คือพี่ทราบข่าวตอนเช้าเพราะว่าพี่ท็อปพี่ไทยโทรบอกนี่แหละค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะผลงานของอาแอดเยอะมากจริง

เรื่องด้วยกันค่ะกับภาพยนตร์ผลงานอาแอดที่ผ่านมานะคะ